คุณผู้ชมฮะเราไปดูการเตรียมความพร้อม
ในการดูแลพื้นที่เขตพระราชฐาน
นั่นก็คือบริเวณโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กันหน่อย
ซึ่งอย่างที่บอกไปตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังไว้อยู่ตรงนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์มาตรงนี้
หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตำรวจก็วางกำลังวางแนวกั้นนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงสำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบ

โดยได้สำรวจเส้นทางข้างเคียงทั้งถนนพิศนุโลก
ถนนสามเศษถนนนครราชศรีมา
โดยมีการวางกำลังนอกเครื่องแบบตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อย
ปิดกั้นการจราจรทั้งหมดเต็มรูปแบบเลยนะฮะ
ส่วนพื้นที่รัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
บริเวณแยกพลหนึ่งแยกสวนมิสกวันสะพานมัคควานรังสรรค์
แยกเทเวศแยกบางขุนพรมแยกวิสุทธิกษัตริย์
ใช้กำลังตำรวจในชุดควบคุมฝูงชนดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์วางขวางถนนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
บางคนบอกโอ้โห ไม่เคยเห็นภาพของกรุงเทพ
ที่มีตู้คอนเทนเนอร์มาวางซ้อนกันสองชั้นเป็นสิบสิบตู้
นี่ฮะขวางไว้เลยนี่สะพานมะควันรังสรรค์
มีแนวรถตู้เป็นแนวหลังอีกคุณดูสิ
บางคนบอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ
บอกว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวง
ถึงขั้นว่าต้องมีตู้คอนเทนเนอร์มาวางไว้ใจกลางกรุงแบบนี้เหรอ
ใช่นะครับแล้วก็มีรายงานออกมาที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งประเทศไทย
ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยู่ใต้แถวสะพานพระรามแปด
มีการซ้อมปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงหรือว่า แอล แรด
แล้วก็นำตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่มาปิดกั้นบนเส้นทางจราจรด้วยเห็นไหม
คนข้างบนเขาก็มีการเหมือนจะปิดหูอะไรด้วยนะฮะ

เช่นเดียวกับที่แยกมักขวานรังสรรค์นะครับอย่างที่บอกไป
มีตู้คอนเทนเนอร์มาวางปิดกั้นซ้อนกันสองชั้น
แล้วก็แนวราบตั้งกี่ตู้แล้วนะฮะ
แล้วมีแบรีเออร์คอนกรีตสูงเมตรห้าสิบเซนติเมตรอีก
นอกจากนี้ตามแยกพาณิชยาการแยกวัดเบนจมะบพิษ
ก็มีการนำรถตู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาปิดกั้นถนนไว้
จนถึงช่วงเช้าช่วงสายเที่ยงมาแล้วนะฮะ

เพราะว่ายังถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างแน่นหนาตรงนี้อยู่นะครับ
ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
สกัดรถของนายปียรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
ซึ่งโตโต้เนี่ยนะฮะก็คือหัวหน้ากาดของกลุ่มราศดรวีวอรันเทียนะครับ
ก็ไปสกัดกันตรงบริเวณลานจอดรถตลาดสนามหลวง๒
ริมคลองทวีวัฒนาแขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนาเมื่อวานนี้นะครับ
และจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็อ่านหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี
ในความผิดคดีอาญามาตรา๑๑๒
ซึ่งเคยไปขึ้นปราศัยแล้วก็ร่วมชุมนุม
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยโตโต้ยินยอมให้เจ้าหน้าที่นั่งรถที่ตัวเองขับไปยังสนสาราแดง

ขณะที่นั่งไปแล้วก็โดนจับก็มีการไลฟ์สดตลอดเลยนะฮะ
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวให้พนักงานสอบสวน
สพเมืองอุบลราชธานีรับตัวไป
แล้วก็ไปถึงที่สพเมืองอุบลราชธานี

โดยที่สพเมืองอุบลราชธานีเนี่ย
เขามีสมาชิกปลดแอบอุบลราชธานี
เขานำหมูกระทะนำพิซซ่าเอาเต็นต์มานอน

นี่มาชูสามนิ้วให้กำลังใจกับโตโต้ด้วยนะครับ
เช้าวันนี้นะครับทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

ก็เข้าไปพูดคุยแนะนำข้อกฎหมายให้กับโตโต้
บริเวณหน้าห้องควบคุมนะครับ
เบื้องต้นนายปียรัฐหรือว่าโตโต้
ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวผ่านประตูห้องขังนะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจก็ให้การดูแลเป็นอย่างดี
สภาพจิตใจตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่
แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่านายปียรัฐหรือว่าโตโต้
จะยื่นขอประกันตัวหลังสอบสวนเสร็จ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดอุบลราชธานีหรือไม่
เพราะว่าเจ้าตัวเขาเคยประกาศไว้ว่าจะไม่ยื่นขอประกันตัว
หากจะปล่อยตัวต้องปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไข
เขาเคยประกาศกล้าวไว้แบบนี้นะฮะ

แต่ทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชม
ที่กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองเลย
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศบอกว่า
ถอยคนละก้าวด้วยการที่จะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตรา

โดยเฉพาะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยนะคะ
มีรายงานข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่าพนักงานสอบสวนของพื้นที่ต่าง
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับ สิบสอง แกนนำม็อบราศดร
ในฐานความผิดตามมาตรา๑๑๒จำนวน๑๒รายด้วยกัน
มาดูหลักก่อนนะคะว่ามีใครบ้าง
อย่างเช่นพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
เพนกวินมีแปดคดีด้วยกันค่ะ
คดีต้องแจงไว้สักนิดหนึ่งหลายพื้นที่นะฮะ
ทั้งสพขอนแก่นสพพระนครสิทธิยา
สพเมืองอุบลสพเมืองร้อยเอ็ด

แล้วก็ถ้าเป็นคดีอาญาก็ที่สนชนะสงคราม
กับที่บกปอทปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
ก็แต่ละพื้นที่รับผิดชอบไปแต่ว่าความผิดเหมือนกัน
ก็คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราร้อยสิบสองนะคะ

รุ้งก็คือนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล
ครับ หกคดีค่ะ ครับสภคลองหลวงเอ่ย
สพเมืองนนนครศรียุธยาชนะสงครามเหมือนกัน
แล้วก็บางโพรวมถึงทุ่งมหาเมฆนะฮะ
คนถัดมาค่ะ ไม้พานุพงศ์จาดนอกนะคะ ครับ
นี่รับไปสี่คดีนะคะครับอ่า
นายอานนท์นำพาทนายอานนท์ค่ะสี่คดีด้วยกัน
แล้วก็คนขวามือนะคะน้องมายรับไปสามคดีค่ะ
พัสรวลีธนกิจวิบูลผลนะคะแล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะว่า
พนักงานสอบสวนได้มีการขอสารเพื่ออนุมัติออกหมายจับ
คือหมายจับเนี่ยต้องอนุมัติโดยสารถูกไหมแต่ถ้าหมายเรียกเนี่ยตำรวจสามารถที่จะไปขอได้นะคะ
ตามเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบต่างๆแต่ปรากฏว่าศาลเนี่ยไม่อนุมัติออกหมายจับค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาเป็นบุคคลสาธารณะที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็เลยให้ออกหมายเรียกแทนนะฮะนอกจากนี้มีรายงานตัวด้วยว่า
พนักงานสอบสวนของแต่ละพื้นที่กำลังจะมีการแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีในฐานความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีกประมาณ สามถึงห้า ราย
สุดท้ายแล้วสรุปแบบนี้นะคะว่าสารไม่อนุมัติออกหมายจับ
คือถ้าเกิดว่าขอหมายจับต้องขอให้สารอนุมัติแต่ถ้าหมายเรียกเนี่ย
ก็คือตำรวจสามารถที่จะออกหมายเรียกได้เลยออกหมายเรียกสองครั้งไม่มา
ก็ค่อยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ
หรือว่าในส่วนของภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ซึ่งไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้ารัฐสภานะฮะก็คุณผู้ชมฮะจุดที่หน้ารัฐสภานะครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่กลุ่มนี้เขานัดหมายกันตั้งแต่ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าแล้ว
อย่างที่บอกไปเขาจะไปยื่นเอกสาร
ยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาใช่ไหมคะ?
เป็นแผ่นเดียวคุณเป็นแผ่นเดียวเลยนะฮะ
ในการให้เหตุผลว่าสสบางคนที่ไปร่วมการชุมนุมของกลุ่มคณะราชหกสาม
จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงมาเป็นกลุ่มราศดรแล้วก็มีการจาบจ้วงมีการล่วงละเมิดสถาบันนะครับ
แล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่ทั้งออกหน้าแล้วก็อยู่เบื้องหลัง
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ใช่นะครับตรวจสอบพฤติกรรมจริยธรรมว่าท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ
ก็เป็นการประกาศจุดยืนนะครับประกาศทั้งจุดยืนการที่จะยื่นให้ตรวจสอบสอสอ
และจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มคณะราชนะครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ได้ไปติดตามบรรยากาศอยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภานะครับ
ติดตามได้จากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เชิญครับคุณนฤทธิ์ครับ เชิญครับ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ทางกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันนะครับ
ได้เดินทางมาบริเวณด้านหน้าด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับ
เพื่อที่จะยื่นหนังสือต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ
เพื่อที่จะขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของสอสอบางท่านนะครับ

ยังยืนยันนะครับว่าวันนี้การชุมนุมของทางกลุ่มของตัวเองนะครับ
จะไม่มีการเผชิญหน้ากับกลุ่มคณะราษฎรหกสามในวันนี้อีกด้วยครับ

บริเวณด้านหน้ารัฐสภามีกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
ได้นัดรวมผลกันนำโดยนายพานสุวรรณแก้ว
แกนนำกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันและ
และมวลชนที่สวมใส่เสื้อเหลืองจำนวนหนึ่ง
เดินทางมาเพื่อยื่นหนังสือต่อนายชัวร์หลีกภัยประธานรัฐสภา

คือยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเพื่อขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของสมาชิกรัฐสภาบางท่านนะครับ
ทางกลุ่มมองเห็นว่ามีพฤติกรรมจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อสถาบันอย่างชัดเจน
เปิดเผยและมีการท้าทายอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เข้าเป็นการกระทำนะครับที่เข้าข่ายไม่ปฏิบัติตามคำปฏิญาณของสมาชิกรัฐสภา
เนื่องจากรัฐสภานั้นมีการกำหนดให้สมาชิกรัฐสภาทุกคนต้องกล่าวคำปฏิญาณตน
เช่นในหมวดที่สองมาตราที่หกที่กำหนดไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดไม่ได้
หลายคนครับในพักเก้าไก่ เรามีภาพมีอะไรประกอบด้วยนะครับ
ก็เห็นได้ชัดว่าการไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มคณะราษฎรเนี่ย มีแล้วก็เห็นพ้องต้องกันเห็นด้วยกับคณะราษฎรทุกอย่างในการเคลื่อนไหว
ซึ่งสภาอันทรงเกียรติเนี่ยนะครับก่อนจะเข้าทำงานเป็นสสเนี่ย
ก่อนพวกคุณจะเป็นผู้แทนราษดรหรือผู้แทนประชาชนเนี่ย
พวกคุณก็ต้อง ถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนนะครับ
ซึ่งสิ่งนี้เราคิดว่ามันเป็นหลักการของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ซึ่งพวกคุณกำลังเห็นด้วยสนับสนุนคณะราชที่กำลังจับจ้วงสถาบัน
ที่กำลัง ก้าวล่วงสถาบันใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย
ซึ่งตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับสภาผู้แทนรัศดร
โดยบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เป็นวันเกิดของนายธนทร
โดยเนื้อหาการแสดงนั้นทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ให้แก่นำหนึ่งคนนะครับ
ถอดเสื้อชูสามนิ้วพร้อมทั้งคล้องป้ายที่มีข้อความว่าถอนชักใหญ่อีกด้วยครับ
ที่ แน่ชัด วันนี้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
การชุมนุมและมีความเกี่ยวพัน
ก็คือบุคคล ที่ยืนชูสามนิ้ว อยู่ตรงนี้เอง นะครับ
หลังจากนั้นการแสดงเสร็จนะครับทางตัวแทนกลุ่มได้ยื่นหนังสือต่อ
นายราเมฆรัตนาชเวงเลขานุการประธานสภานะครับ
ที่เดินทางออกมารับหนังสือด้วยตัวเองและประกาศว่าการชุมนุมในวันนี้ของทางกลุ่ม
อย่างแน่นอนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับจะ ทางกลุ่มคนเสื้อเหลืองคนเสื้อเหลืองนะครับ
จะมีการชุมนุมต่อนะครับที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

ก็เพื่อที่จะให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายอีกด้วยในวันนี้ครับ

รายงานสดจากด้านหน้ารัฐสภาครับ

เรื่องของการชุมนุมแล้วก็การเตรียมรับมือเนี่ย
เดี๋ยวเรามีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ประจำจุดต่าง
ในการเตรียมพร้อมเต็มที่เหมือนกันในการรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ